ผมจะแถลงเรื่องเรื่องแรกนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเดียวของวันนี้
ก็คือผลการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ซึ่งต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้นะครับว่า
ทางพรรคได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ของคนทุกกลุ่ม และก็ความเสมอภาคทางเพศนะครับ
ที่ประชุมจึงมีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการส่งเสริม
สิทธิมนุษยชน คนทุกกลุ่มนะครับและความเสมอภาคทางเพศ
ต้องเรียนแบบนี้นะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เราให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนของคนทุกกลุ่ม
ไม่ว่าจะเป็นสตรีเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และก็ชนกลุ่มน้อย
แล้วก็อื่นๆนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะครับ
ซึ่งต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเป็นเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานนะ
ที่มนุษย์ทุกคนพึงมีโดยยึดหลักความเสมอภาคในสิทธิขั้นพื้นฐาน
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของร่างกาย ในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ สิทธิในการดำเนินชีวิต ในสังคมอย่าง
ได้มีส่วนร่วมในทางการเมืองต่างนะครับ
แล้วก็พรรคเน้นย้ำ เปิดพื้นที่ ให้กับสตรีได้ร่วมกิจกรรมทางการเมืองต่างๆอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
รวมถึงให้ความสำคัญในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศ
ที่พรรคก็เล็งเห็นว่าความเท่าเทียมกันในเรื่องของ ในทางเพศต่างๆเหล่านี้เนี่ย
เป็นเรื่องสำคัญของความเป็นมนุษย์นะครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายหลักที่พรรคได้ ระบุไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่มีการหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าเราจะชูเรื่องสิทธิมนุษยชน ในเรื่องสตรีในเรื่องชนกลุ่มน้อย
แล้วก็ในเรื่องสิทธิความเท่าเทียม ความเสมอภาคในทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่จะขับเคลื่อน
ทีนี้ท่านจุรินทร์เนี่ยยังเน้นย้ำนะครับว่าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์พรรคอย่างเป็นระบบ และก็เพื่อให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยเพื่อนำไปสู่การบริหารพรรคและก็บริหารภาคการเมืองอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย
ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนัดประชุมคณะยุทธศาสตร์ เป็นครั้งที่สามนะครับ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันทั้งวันนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคกันนะครับที่จริงในวาระการประชุมพรุ่งนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของการ จัดสรร

ที่จริงแล้วณขณะนี้นะครับกระบวนการวางยุทธศาสตร์การทำงานของพรรคเนี่ย
แน่นอนที่สุดนะครับว่าจะต้องมีการพูดคุยกันในคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะครับ
แต่ว่าหลักการตามข้อบังคับพรรคเนี่ย
บุคคลที่จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ย
ตามข้อบังคับพรรคเนี่ยก็จะต้องผ่านคณะกรรมการบริหารพรรคเป็นขั้นต้นก่อนนะครับ
เพื่อที่จะทำรายชื่อกำหนดตัวบุคคล
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เมื่อเสร็จจากคณะกรรมการบริหารพรรคแล้ว
ก็จะมีการส่งต่อไปยังที่ประชุมร่วมกันระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรค
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เพื่อที่จะประชุมร่วมกันเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมคิดว่าแบบนี้นะครับคือทุกกระบวนการต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะระบุกำหนดระยะเวลาไว้ชัดเจนนะครับว่า

ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยขั้นตอนต่างๆในการที่จะจัดว่าบุคคลใดจะไปอยู่กระทรวงไหนเนี่ย
อันนี้ก็มีขั้นตอนที่ระบุไว้ค่อนข้างชัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นของของพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ย
ผมคิดว่าทุกพรรคก็จะมีกระบวนการในการดำเนินการต่างๆนะครับ
ในเรื่องของการคัดสรรตัวบุคคลในเรื่องของ กระทรวงต่างๆเหล่านี้นะครับ
ซึ่งมันก็จะต้องมีขั้นตอนต่างๆเหล่านี้มาก่อนนะครับ
สมมุติว่าจะกำหนดตัวบุคคลได้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องชัดเจนในเรื่องของกระทรวงต่างๆก่อนนะครับ
ว่าจะมีกระทรวงไหนบ้าง ถึงจะมากำหนดเป็นตัวของบุคคลที่มีคุณสมบัติ เป็นรัฐมนตรีนะครับ
ที่จริงวันนี้ ไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องตำแหน่ง รัฐมนตรี
ไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของกระทรวงต่างๆใดๆเลยครับ
เป็นการพูดคุยในเรื่องของยุทธศาสตร์พรรคของคณะกรรมการชุดต่างๆ
นะครับ อ่าอย่างแต่ว่าได้ยินว่าวันนี้จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และคุณสมบัติของบุคคล
ที่จะไปดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีการกำหนดไว้เบื้องต้นว่าหลักเกณฑ์ควรจะเป็นยังไงยังไงไหมฮะ

แล้วแล้วที่มีข่าวเรื่องว่าจะแบ่งโควต้าเป็นภาค ภาคใต้ได้สาม
ยังเลยครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้ผมต้องเรียน ตรงไปตรงมานะครับว่าที่ประชุมเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในเรื่องยุทธศาสตร์ของการบริหารพรรค
บริหารทางการเมืองต่างๆเนี่ยที่ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ตั้งขึ้นหลายคณะเนี่ยได้มาทำการรายงานว่าจะขับเคลื่อนพรรคต่อไปข้างหน้าในทิศทางใด
ไม่มีการพูดคุยในเรื่องของกระทรวงหรือว่ารัฐมนตรีต่างๆเลยครับ
ที่จริงแล้ว กระบวนการทุกอย่างยุติหมดแล้วนะครับ ยุติหมดแล้วทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
การประสานงานต่อจากที่มีการพูดคุยยุติกันแล้วเนี่ยต้องย้ำนะครับว่าพรรคไม่เคยมีการต่อรองในเรื่องของกระทรวงต่างๆนะครับ
แต่ว่าก็เน้นย้ำว่านโยบายที่เราบอกไปเนี่ย เรามีหลักเกณฑ์ในการทำงานอย่างไรบ้างเนี่ย
อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่พรรคแกนนำจะต้องนำเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปพูดคุยกันนะครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยการประสานงานก็เป็นหน้าที่ของท่านเลขาธิการพรรคนะครับที่จะดำเนินการต่างๆ